มาติดตามเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะครับ
คือก่อนหน้านี้สามสมาคมวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าเป็นห่วงของวงการ
บอกว่าอสังหาสุดหนักติดลบลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็มีทั้งบ้านทั้งคอนโด สี่หมื่น กว่ายูนิต
มันติดค้างมันขายกันไม่ได้นะครับ
หลังจากที่ทางรัฐบาลมีมาตรการลดหย่อนภาษี
ซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกไม่เกินห้าล้านบาท
และจะหมดอายุ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสอง แล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
ก็อยากให้ทางรัฐบาลใช้ยาแรงในการช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ
เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี
หลังจากที่มาตรการกระตุ้นตลาดชุดเดิม

ซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกในราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาท
สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ สองแสน บาท

สิ้นปีพอดี สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสอง เนี่ยนะครับ
ในขณะที่ตัวแทนสามสมาคมวงการอสังหาริมทรัพย์
อย่างสมาคมอาคารชุดไทยนะฮะ
ก็ได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ขอสนับสนุนมาตรการกระตุ้นแบบยาแรงไปเลย
คือลดค่าโอนค่าจดจำนองรวมร้อยละสาม
และการขยับเพดานลดหย่อนภาษีจาก สาม ล้านบาท

เพื่อกระตุ้นตลาดอสังหาทั้งระบบ
เพราะตอนนี้มันมีอสังหาที่ค้างสต๊อกอยู่
มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ยูนิต
ถ้านับรวมตลาดที่อยู่อาศัยในต่างจังหวัดด้วย
คาดว่ามีหน่วยสร้างเสร็จพร้อมกับโอน
จนถึงสิ้นปีหกสองไม่ต่ำกว่า หกหมื่น ยูนิต
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
เขาเปิดเผยออกมากลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ

หมายถึงว่าคอน โดต่างๆสร้างเสร็จแล้วก็ไม่มีคนไปจองไป ซื้อใช่ฮะ เออ คอนโดใช่